มาต่อกันที่รายการที่เรากำลังจะทำการถ่ายทอดสดกับศึกวอเล็กบอลชายนะครับ
ก็เตรียมความพร้อมเต็มที่นะครับแล้วก็บอกว่าจะขอเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้นะครับ
ฝันร้ายจาก สอง ปีที่แล้วในการแข่งขัน เอ วี ซี คัพ ของวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยยังคงอยู่ในใจของทุกคน
หลังจบในอันดับแปดซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายของการแข่งขัน
ปฐมรับหน้าเสือเป็นเจ้าภาพ พวกเขาหมายมั่นปั้นมือที่จะลบฝันร้าย
ขอมุ่งมั่นทำผลงานให้ดีเพื่อกู้หน้าในบ้านเกิดของตัวเอง
ภายใต้การทำทีมของนาวาอากาศโทมนชัยสุภัจิรกุลหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เก็บตัวฝึกซ้อมมาร่วมกันมานานกว่าสองเดือน
มองว่าทีมชุดนี้ดีกว่าทุกชุดที่เคยมีมา
ชุดนี้เป็นชุดที่เด็กใหม่ทั้งคู่ก็คือตัวเซตสองคนนะฮะ
เราพยายามจะสร้างตัวเซตคู่นี้ขึ้นมานะฮะ
เพื่อทดแทนรุ่นพี่สรานจิตอะไรพวกนี้ที่บาดเจ็บนะครับ
ก็ปัญหาก็คือตัวเซ็ตเนี่ยก็คืออาจจะใหม่
แต่ถ้าเล่นได้แล้วเนี่ยชุดนี้เป็นชุดที่น่ากลัวครับ
โชคดีที่เราได้เล่นทวนาเมนต์ปีนี้แปดทีมมันค่อนข้างแข็งอะนะ
ถ้าเราสามารถชนะใครได้ทีมใดทีมหนึ่ง
หรือมีโอกาสเข้าไป ที่หก อะไรประมาณนี้
ผมว่าก็เป็นโอกาสที่ดีของเด็กชุดนี้นะฮะ

นับเป็นทวนาเมนต์แรกที่เป็นการผสมผสาน
ระหว่างนักตบเลือดเก่าและนักตบเลือดใหม่
ก้าวเท้าขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก
ไม่ว่าจะเป็นกิติพงศ์สุขศาลากันตะพัฒน์คุณมี
จักริจจันดาหัวดง กิติศักดิ์แสงสี
รวมถึงสองตัวเซตบุญยฤทธิ์วงธรมาวินมณีวงศ์

อย่างกัปตันแขกกิติคุณศรีอุทวงศ์
เชื่อว่าน้องจะได้ประสบการณ์จากทวนาเมนต์นี้
ที่รวมเอาแปดทีมของทวีปเอเชียมาแข่งขัน
เป้าหมายที่เราตั้งไว้อันดับแรกก็คือเข้าหนึ่งในสี่ให้ได้ก่อนครับ
ที่เหลือก็ถือว่าเป็นกำไรแล้วก็พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดครับ
แฟนไทยรัฐทีวีแฟนๆวอเล็กบอลชายนะครับ
ก็ขอให้มาติดตามนะครับพวกเรานะทีมวอเล็กบอลชายของเรา

ให้สมกับที่แฟนคอยติดตามแล้วก็คอยชื่นชมพวกเราครับ
เพราะกำลังใจคือสิ่งที่สำคัญ
อย่าลืมติดตามและเชียร์วอเล็กบอลชายทีมชาติไทย

ได้ทางไทยรัฐทีวียิงสดทุกเกมการแข่งขัน
แม้รู้ดีว่าจะเจอกับคู่แข่งที่เหนือกว่า
แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะสู้บนแผ่นดินเกิดของตัวเอง
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน